จากหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย สู่ความยิ่งใหญ่ของงานศิลปกรรมระดับชาติ
ทุกสรรพศาสตร์ถูกล้อมรวม ทุกดวงใจยอมพลีถวาย
อุทิศฝีมือช่างรังสรรค์ด้วยหัวใจเพื่อล้นเกล้าชาวไทย
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนับจากวันที่ฟ้ามืดดับ
ในวันนี้ท้องสนามหลวงกลับกลายเป็นทิพยวิมานดุจดั่งนิรมิต
เพื่อถวายความเคารพแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นอกจากงานออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างพระเมรุมาตรแล้วนะคะ
งานออกแบบศิลปกรรมอื่นๆก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันค่ะ
เช่นการจัดสร้างพระโกศจันทร์ ฐานรองพระโกศจันทร์ ท่อนฟืนไม้จันทร์ และช่อไม้จันทร์เป็นต้นนะคะ
วันนี้จะมาคุยกันถึงการออกแบบและแนวคิดงานศิลปกรรมเหล่านี้
กับอาจารย์สมชายสุภลักษณ์อำไพพรนายช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ

ทราบมาว่าก่อนหน้านี้อาจารย์สมชายเองก็ได้มีโอกาสถวายงานในหลวงรัชกาลที่
ได้มีการออกแบบอะไรมาบ้างคะอาจารย์
ก็ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ก็จะมี ตราสัญลักษณ์ ของศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี

ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแห่งพระชนชีพ
นี่ก็จะเป็นคลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะ
สำหรับงานพระโกศจันทร์ฐานรองพระโกศจันทร์เนี่ยค่ะ
การออกแบบแนวคิดเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
การออกแบบตัวพระโกรธจันทร์แล้วก็ ตัวหีบ

ก็ จะเป็นแนวคิดที่ ดึงเอาความคิด ที่
สมมุติพระเจ้าแผ่นดินเราเนี่ยเป็นดุจพระนารายณ์นะฮะ

เราก็เลยใช้ลวดลายซึ่ง ประกอบ
เกียรติยศของพระนารายณ์ก็คือ
ตัวพระหีบซึ่งเป็นฐานรองพระโกรธเนี่ย
ก็จะทำเป็นลายพุ่งเข้าบินก้านแย่ง
ถ้าเป็นพุ่มข้าวบินดอกไม้เนี่ย

แต่ว่ามีเกียรติมากกว่าลายอย่างอื่น
แต่ถ้าพุ่งเข้าบินหน้าสิง

แต่ครั้งนี้เนี่ยผู้บังคับบินเราเนี่ย
ข้างในเป็นครุฑเป็นเทพยดา
ก็เป็นลายซึ่ง มีเกียรติยศยิ่งนะฮะ
สมกับพระเกียรติของพระมหากษัตริย์
ตัวฐานพระหีบเนี่ยก็จะเป็นฐานสิงห์
ซึ่งเคยทำมาเนี่ยเป็นฐานหน้ากระดานเฉย
อันนี้ถวายพระเกียรติยศเต็มที่
ก็จะเป็นหน้ากระดานฐานสิง

แล้วก็ปักด้วยดอกไม้ปากฐาน
ที่ ชาวบ้านเรียกว่าดอกไม้เอวอะไรเนี่ยนะฮะแล้ว
บนฝาพระหีบเนี่ยตรงปากฝาพระหีบเนี่ย
ก็จะห้อยด้วยเฟื่องแล้วก็อุบะ
ครั้งนี้เนี่ยเฟื่องเราก็ทำให้มันมีความกลมหนา
ให้เหมือนกับเราร้อยดอกไม้จริงแล้วตัว
อุบะเนี่ยก็กลึงไม้จันทร์มาเป็นเป็นช่อนะฮะ
แล้วก็แกะสลักลงไป แล้วก็มาวางร้อยซ้อนกัน
ในเมื่อเคลื่อนไหวนี่ก็จะเคลื่อนไหวได้นะฮะเหมือนจริง
ด้านบนที่เป็นพระโกศจันทร์เนี่ยก็จะเป็นเทพ
ดาพนมมือ
ออกแบบมาแล้วแล้วลงรายละเอียดจริงๆเนี่ยลักษณะขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ ขั้นตอนก็เขียนลวดลายลงไป จากตัวแบบ
แล้วก็มีรองในซึ่งเป็นเหล็กทาทองเนี่ย ขนาดเท่าไหร่
แล้วจึงมาบวกกับพระหีบซึ่งเป็นไม้จันทร์เนี่ยนะฮะก็
ก็จะได้ความกว้างความยาวความสูง
ส่วนทรวดทรงเนี่ยเราต้องเอาตัวเลขอันนั้นมาออกแบบให้สมส่วนนะฮะ
เป็นไปด้วยความสวยงามสมพระเกียรตินะฮะ
การจัดสร้างพระโกรธจันทร์หรือพระโกรธไม้จันทร์
เป็นพระราชประเพณีมาแต่โบราณ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนั้น
ขึ้นสู่พระจิตกาธานบนพระเมรุมาตรแล้ว
เปลื้องพระโกรธทองใหญ่ออกเหลือแต่พระโกรธลองใน
หลังจากนั้นจะนำพระโกรธจันทร์ที่สร้างขึ้นใหม่ในพระราชพิธีนั้น
หุ้มปิดพระโกรธลองในถือเป็นเครื่องแสดงพระบรมราชอิสริยยศอย่างหนึ่ง
สมัยโบราณเมื่อมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระโกรธจันทร์จะถูกเผาไปพร้อมกันแต่ปัจจุบันนิยมเก็บรักษาไว้
สำหรับการออกแบบสิ่งต่างๆที่เราได้พูดคุยกันมานะคะอาจารย์คะ
เป็นไปตามหลักโบราณราชประเพณีหรือว่าสามารถสอดแทรกความเป็นยุคปัจจุบันเข้าไปได้บ้างไหมคะอาจารย์
ครั้งนี้เป็นเป็น ครั้งที่เกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยนะฮะ
พระหีบก็ดีช่อไม้จันทร์ก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีใหม่ในในครั้งนี้นะฮะ
เพราะว่าพระหีบนี่ก็เพิ่งเกิดใน งาน ถวายพระเพลิงสมเด็จย่านะฮะกับสมเด็จพระพี่นางนะฮะ
อันนี้เป็นพระบรมศพที่สามนะฮะที่ใช้พระหีบ
แล้วก็พระโกรธจันทร์เนี่ยนะสร้างพระโกรธจันทร์ในสมัยหลังมาเนี่ยนะฮะ
เขาใช้นิยมใช้ไม้จันทร์อ่อนแก่เนี่ยเป็นลายสลับกัน
เนื้อลายอาจจะเป็น เนื้อลายเข้ม อ่าแล้วก็ตัวไส้ลายอาจจะเป็น ลายเนื้อไม้อ่อนสีอ่อนกว่า
มันก็จะเป็นลายสลับกันในตัว แต่ครั้งนี้เนี่ยใช้วิธีกระบวนช่างจากอย่างโบราณเนี่ยนะฮะ
คือที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานิศรานุวัติวงศ์เนี่ยท่านทรงเอาไว้ว่า
พระโกศจันทร์เนี่ยทำด้วยลายไม้จันทร์แล้วก็แกมด้วยกระดาษทองอังกฤษ
เราก็ถวายปิดทองคำเปลวให้เป็นพิเศษกว่าทุกครั้งนะฮะ
ก็เลยเป็นการแปลกสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยศึกษาเรื่องพระโกรธจันทร์มาก่อน
สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้คณะเจ้าหน้าที่ได้สำรวจและคัดเลือกไม้จันหอม
จากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคิรีขันธ์
โดยเลือกเฉพาะต้นจันทร์ที่ยืนต้นตายเองตามธรรมชาติ
เพราะเนื้อไม้จะมีความหอมเป็นพิเศษ
จากนั้นได้ประกอบพิธีบวงสวงตัดไม้
แล้วแปรรูปเป็นขนาดต่างๆก่อนส่งมาที่สำนักช่างสิบหมู่
เมื่อต้นแบบพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์แล้วเสร็จ
ก็ต้องทำการขยายแบบสำหรับการสร้าง
เพื่อลงรายละเอียดลวดลายต่าง
ซึ่งเป็นงานซ้อนไม้ฉลุลายไทยที่ละเอียดอ่อน
ผู้รับผิดชอบการขยายแบบและดำเนินการจัดสร้างพระโกรธไม้จันทร์
และฐานรองพระโกรธไม้จันทร์ก็คือ
พิจิตรนิ่มงามนายช่างศิลปกรรมอาวุโส
สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร

สิ่งที่นำมาใช้ก็คือไม้จันหอม
อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงสาเหตุ
ที่เลือกใช้ไม้จันหอมในการจัดสร้างค่ะ
ไม้จันหอมมีคุณสมบัติพิเศษ
ที่สำคัญคือมีความหอม
ซึ่งก็นำมาใช้เป็นท่อนฟืนตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ
ซึ่งต่อมาก็มีการพัฒนาในเรื่องของ
การนำมาใช้งานด้วยการสร้างเป็นรูปทรง

พอได้ไม้จันหอมแล้วได้แบบออกมาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
การตัดไม้เมื่อได้มาทางอุทยานกุยบุรี
ก็มีการแปรรูปเป็นท่อนแล้วก็เป็นแผ่น
ที่มีขนาดความหนาประมาณหกมิลส่งมาให้
พร้อมๆกับทางเราก็ดำเนินการออกแบบเขียนแบบไปด้วย
ในระหว่างที่รอรูปแบบ ของลวดลายนะฮะ
ผมก็ได้ดำเนินการขอ ขนาดรูปทรงจากผู้ออกแบบ
แล้วผมก็มาดำเนินการเขียนแบบ

ลวดลาย ค่ะ
เป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็ก
มีลักษณะของเหล็กแนวตั้งแนวนอน
ซึ่งมี ลักษณะของชิ้นส่วนของเหล็กต่างแบบกัน

เป็นส่วนที่ยึดเหนี่ยวโครงสร้างแนวตั้งและแนวนอน

เป็นงานประณีตสินในรูปแบบงานซ้อนไม้
จากการโกรกฉลุลวดลายต่างบนไม้จันทร์
แล้วนำมาประกอบกันเป็นพระโกรธจันทร์
วดลายซ้อนไม้ที่ออกแบบขึ้นมาเฉพาะสำหรับพระโกรธจันทร์ในครั้งนี้
คือลายกลีบจงกลประดับเทพนม
นอกจากนี้ยังมีลายบัวปากฐาน

ส่วนของฝาพระโกรธจันทร์ประกอบด้วยลายดอกไม้ไหว
และบริเวณยอดพระโกรธจันทร์ประกอบด้วยลายพุ่มข้าวบิน

ก็เป็นงานซ้อนไม้ที่วิจิตรสง่างามไม่แพ้กัน
โดยมีลวดลายหลักคือลายบัวปากฐาน
ลายดอกไม้ไหวปากฐาน
ลายเครือเถาครุฑทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสององค์
ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษของฐานรองพระโกรธจันทร์ในรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ยังประกอบด้วยลายเฟื่อง

ลวดลายการสลักไม้จันหอมเนี่ยค่ะอาจารย์เป็นลวดลายมีกี่แบบยังไงบ้างคะ
ลวดลายที่ใช้ใน
งานนี้สำหรับพระโกศจันทร์ มีรูปแบบลวดลาย สี่สิบหก รูปแบบลาย ค่ะ
เมื่อทำการโกรกฉลุเป็นลวดลายชิ้นย่อยๆเล็กๆแล้ว
จะมีจำนวนชิ้นลายทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าชิ้น
สำหรับฐานรองพระโกศที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม

รูปแบบลายมีจำนวน ยี่สิบสี่ รูปแบบลาย
แต่เมื่อโกรกฉลุเป็นลวดลายแล้ว
ได้ชิ้นลายทั้งหมด สามหมื่น กว่าชิ้น
สำหรับฐานรองพระโกศจันทร์
ครุฑที่เราได้ดำเนินการจัดสร้างมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์
ซึ่งแต่ละองค์ก็จะมีการประกอบชิ้นลวดลายซ้อนกันหลายๆชั้นฮะ
แต่ละองค์จึงมีจำนวนชิ้นลายทั้งหมด ห้าสิบสาม ชิ้นต่อหนึ่งองค์
หลายขั้นตอนในการออกมาเป็นพระโกศจันทร์และฐานรองพระโกศจันทร์เนี่ยนะคะอาจารย์
ขั้นตอนไหนที่จะต้องลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
แล้วอาจารย์จะต้องคุมเองแบบใกล้ชิดบ้างคะอาจารย์คะ
ลวดลายที่เป็นไม้ไม้ที่มีพื้นผิวโค้ง

ซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของฝาพระโกรธแล้วก็ฝาพระหีบ

ค่อนข้างยากครับเพราะไม้มีความหนาไม่มาก
แล้วการเลื่อยในเส้นโค้ง ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าในส่วนอื่น
แล้วก็งานที่ยากอีกลักษณะหนึ่งคือการเลื่อยไม้เข้าเพื่อเข้าประกอบมุม
รอยต่อของสันมุมลวดลายต่างๆ
ซึ่งก็ไม้มีความหนาที่ที่ต่างกันทำให้มีความยากมากขึ้น
ในส่วนของเนื้อไม้ที่มีการสลักลวดลายแล้วมาซ้อนติดกันเนี่ยนะคะ
อาจารย์มีเทคนิคในการประกอบยังไงบ้างคะ
จากแบบลวดลายที่เราได้เรานำมาปักติดบนแผ่นไม้ที่เราได้เตรียมไว้

แต่ละชั้นก็จะมีความหนาที่ต่างกัน
อย่างลาย ลายบางชิ้นต้องประกอบติดบนแผ่นไม้ที่มีความหนาหรือความบางประมาณสองมิล
คือคราวนี้เรามีความหนาของไม้ที่กำหนดไว้ตั้งแต่ สอง มิลขึ้นไปจนถึง แปด มิล อืมค่ะ
จากชิ้นงานแต่ละชิ้นนำมาร้อยเรียงประกอบกันเนี่ยค่ะ
มีเทคนิคในการประกอบยังไงบ้างคะ
สำหรับการประกอบลวดลายติดกับโครงสร้างนะฮะ
ก็ใช้เทคนิคที่ไม่ยุ่งยากมากนัก
ก็เป็นการใช้ลวดเส้นขนาดเล็ก
ดัดเป็นลักษณะรูปตัวยู
เจาะ ลวดลายเป็นลักษณะของสองรูแล้วก็สอด ผูกมัด
โดยเราใช้บุคลากรอยู่สองคน
อยู่ด้านนอกหนึ่งคน และด้านในหนึ่งคน
บุคลากรด้านนอกเจ้าหน้าที่ด้านนอกก็จะทำการ วางตำแหน่งของลวดลายให้ถูกที่ถูกถูกจุด
คนด้านในก็จะรับหางลวดที่สอดเข้าไปจากด้านหน้า

เมื่อมัดเสร็จแล้วเราจะ นำลวดลายส่วนที่เป็นส่วนหน้าสุด
ปิดทับบนหัวลวดที่เราผูกมัด
ทำให้งานทั้งชุดของเราซ่อนหัวลวดที่ทำการผูกมัด
โดยไม่สามารถที่จะเห็นเลยว่าเราใช้วิธีการประกอบมัดด้วยวิธีอย่างไร
จากงานไม้กรกฉลุลายกว่าสี่หมื่นชิ้น
ค่อยนำมาประกอบรวมกันจนกลายเป็นงานศิลปกรรมชั้นสูง
อย่างพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์
เพิ่มคุณค่าและความวิจิตร
ง่างามด้วยการปิดทอง
เป็นงานฝีมือที่แสดงออกถึงมรดกวิชาช่างของไทยแต่โบราณ
นอกจากช่างฝีมือของสำนักช่างสิบหมู่แล้ว
กำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย
นั่นก็คือกลุ่มจิตอาสาจากทั่วประเทศ
ที่ต่างหล่อล้อมแรงกายแรงใจร่วมกัน
เป็นระยะเวลากว่าแปดเดือน
จากชิ้นไม้โกรกฉลุลายเล็กๆสู่พระโกศจันทร์และฐานรองพระโกศจันทร์
ผมทำงานร่วมกับจิตอาสาทุกคน ผมคิดว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถ

เพราะทุกคนนี่มาจาก ความรู้ความสามารถหลายๆด้าน
เป็นทั้งครูอาจารย์จากสถาบันการศึกษา

เป็นเส้นทางเดียวกันเพื่อพระองค์ท่าน
สำหรับจิตอาสาทุกๆท่านนะฮะ
เราทำงานด้วยกันมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน

แล้วก็รักกันฉันญาติพี่น้อง

ทุกคนทำงาน โกรกฉลุ
ชิ้นลายชิ้นไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
จากจำนวน สิบ ชิ้น ร้อยชิ้น พันชิ้น
ทุกคนทำงานด้วยความรู้สึกจากหัวใจ
แล้วก็นำเสนอรูปแบบของลวดลายนี้
ขึ้นไปประกอบบนชิ้นงานชิ้นเดียว
เป็นการร้อยดวงใจทุกๆดวง
ถวายเพื่องานชิ้นเดียวของพระองค์ท่าน
พ่อทำให้เรามามากเลย
เป็นโอกาสของเราที่ทำให้พ่อบ้าง
คือพี่เนี่ยเป็นจิตอาสามาตลอดนะ

แต่จิตอาสาตรงกรมศิลป์เนี่ยถือว่าเออเราศิษย์เก่า
สองก็คือได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านได้ทำงาน ชิ้นใหญ่ชิ้นที่ใกล้ที่สุด
คือในระหว่างที่เราทำไปเนี่ยเราก็ปวดร้าวหัวใจนะคะ
เพราะเราไม่อยากให้มีวันนี้เกิดขึ้น
แต่เมื่อ เราจะต้องทำและสิ่งที่จะต้องทำก็จะต้องทำให้ดีที่สุด
ทุกอย่างมันเกิดจากจิตวิญญาณของเราด้วยความจงรักภักดี
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมตรงนี้
ส่วนที่ใกล้พ่อที่สุดแล้ว
ตลอดเวลาที่เราเป็นจิตอาสาเรา เราทำเป็นเหมือนประชาชนเป็นราษฎรของพระองค์ท่านทำแทนพระองค์
แต่
งานนี้ ทำเพื่อ ส่งเสด็จพระองค์ท่านซึ่ง
มันมันเราไม่อยากให้ถึงวันนั้นนะนะ
คะแต่เราก็ ต้องทำให้ดีที่สุด
นึกถึง หน้าที่นี้นะฮะว่า มีความสำคัญยิ่งนะฮะ
แล้วก็ต้องทำให้สมพระเกียรติยศอย่างยิ่ง
แล้วก็ไม่ให้ซ้ำกับที่เคยทำมานะฮะ
คือมีลวดลายอะไรซึ่งเรามีประสบการณ์ในชีวิตมาว่าเป็นลายซึ่งวิเศษสุดเนี่ย
เราก็ต้องมา ทำถวายพระองค์ท่านนะฮะ

จะทำงานถวายพระองค์ท่านให้ให้ดีที่สุด
การจัดสร้างพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์ในพระราชพิธีครั้งนี้
ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิตของนายช่างศิลปกรรมไทย
ผู้เคยถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นงานสุดท้ายสำหรับชีวิตข้าราชการของทั้งสองท่านอีกด้วย
ความเพียร ความอดทน ความสามัคคี ความเสียสละ
เป็นเพียงบางส่วนจากคำสอนที่คนไทยเคยได้ยินมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ก็สามารถร้อยรวมดวงใจของเหล่านายช่าง นายทหารและจิตอาสาทั่วประเทศ
จนร่วมกันรังสรรค์ภาพความสง่างาม ความยิ่งใหญ่ของพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร และริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งปีดุดดั่งนิรมิต
เมื่อต้องนับถอยหลังเข้าสู่วันแห่งการจากลา
จากวันเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาที
ภาพของพระราชกรณียกิจตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ที่อยู่ในความทรงจำของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไป
แต่สิ่งที่จะช่วยให้คนไทยก้าวผ่านความเศร้าโศก
คือคำสอนของพระองค์ที่จะสถิตอยู่ชั่วกาลนาน
คำสอนต้องอยู่ชั่วโศกเปลี่ยนโลกของบารญะชีวิต
โปรดติดตามตอนต่อไป